ท่านก็ยอมรับในกระบวนการยุติธรรม
ไม่ว่าจะสารชั้นบนจะตัดสิน
ว่ายังไงพรุ่งนี้ท่านก็ปฏิบัติตามนั้นก็เท่านั้นเอง
ซึ่งในการชุมนุมต่างเนี่ยผมก็ไม่ได้มีปัญหานะฮะ

มันไม่ได้มีแค่กลุ่มพี่จตุพรนะครับ
มีกลุ่มหลายกลุ่มที่จะออกมาเคลื่อนไหวถึงขนาดว่าประกาศจะ บุกม็อบลงถนนแล้วไง
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าถ้าเราเดินแบบนี้มันก็มีความขัดแย้งไปเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเหมือนเดิมนะครับ
วันนี้ผมคิดว่าประเทศมันเดินหน้ามาพอสมควรแล้วใช่ไหมฮะโควิดก็คลี่คลายลงนะครับ
เศรษฐกิจก็คิดว่ากำลังฟื้นตัวนักท่องเที่ยวก็เข้ามาแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะไปสู่จุดนั้นอีกนะครับ
ในขณะเดียวกันในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยที่พี่ตู่จตุพรห่วงใยว่ามันอาจจะไม่มีการเลือกตั้ง
ผมยังเห็นว่ามันมันไม่เห็นมีอะไรที่จะไม่ถูกไม่มีการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ก็ไม่กี่เดือนแล้วนะครับจะมีการเลือกตั้งก็เท่านั้นเอง
คือคุณธนกรมองว่าไม่เห็นจะมีสัญญาณอะไรเลยว่าการเลือกตั้งจะไม่เกิดขึ้น
ถ้าไม่ใช่แบบนั้นแล้วเนี่ยประเทศมันเดินหน้าได้ยังไงครับ
ในเมื่อทุกคนไม่ยอมรับกฎหมายนะครับ
ไม่ยอมถ้าเกิดว่าออกมาว่าพลเอกประยุทธ์
ยังไม่ครบแปดปีจริงเนี่ยอย่างที่คุณธนกรบอกอะ
ทำไมไม่ยอมรับไม่ฟังศาลท่านนะ
ผมได้ประกาศตั้งแต่ต้นว่าคณะหลอมรวมในคุณธนากรฟังดีๆเนี่ย
ว่าเราไม่ต้องการไปกดดันสารรัฐธรรมนูล
แล้วอย่างนี้ออกมาอย่างนี้ถือว่ากดดันหรือเปล่า
วินิจฉัยอย่างไรก็สุดแท้แต่ศาลรัฐธรรมนูญ
แต่ว่าผมมันมีความเห็นเช่นเดียวกับคนสาธารณะอื่นฐานะประชาชนเนี่ย
ที่อ่านกฎหมายเข้าใจนะครับและเห็นรายละเอียดต่างก็แสดงความคิดเห็น
เราต้องการหยุดอำนาจสามป หยุดรัฐประหารนับหนึ่งประเทศไทย
นี่คือเจตนารมณ์ของคณะหลอมรวม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการนัดหมายเวลาห้าโมงเย็นเนี่ย
แปลความง่ายๆว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเป็นที่ยุติแล้ว
เพียงแต่ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์รอดน่ะขณะที่สังคมเขาเห็นข้อมูลเอกสารครบถ้วนอยู่แล้วเนี่ย
การรอดของพลเอกประยุทธ์มันคือนาฬิกาปลุกเรือนใหญ่ที่ปลุกประชาชนก็วัดกันไป
ก็ทำหน้าที่กันไป นะครับคือหมายความว่าการที่ประชาชนออกมาไม่ใช่ว่าต้องการสร้างความแตกแยก
คือจริงๆ ก็ภายในแปดปีเนี่ยคุณมีโอกาสสร้างความสมานฉันท์ภายในชาติได้
ก็หลอกไปเจรจานับครั้งไม่ถ้วน
ท้ายที่สุดก็ไม่เคยมีความจริงจังอะไรที่จะสร้างความสมัครสมานสามัคคีกัน

มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมากมายในอดีตที่ผ่านมาแปดปีเนี่ย
ผมเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงประเทศมีความก้าวหน้าตั้งหลายอย่างนะครับ
ฉะนั้นแล้วผมถึงบอกว่าวันนี้ถ้าเรา

ว่าจะชุมนุมลงถนนแน่นอนถ้าศาลตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์ไปต่อได้
อย่างนี้ซึ่งการพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมครับ
ผมมองแค่วันนี้เราอยู่ภายใต้รำนูนเดียวกันหรือเปล่า
อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นคือสารตัดสินยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้นเท่านั้นเอง
ผมไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยนะครับ ครับ คือเขาบอกเขาไม่เคยกด
เขาไม่เคยว่าในกลุ่มคุณจตุพรนะแต่มีกลุ่มอื่นที่บอกว่า

ผมเนี่ยแล้วก็พี่นกเขาและคณะเนี่ย
คุณนกเขาก็เป็นทนายความผมก็เป็นอดีตผู้แทน
เกี่ยวข้องกับการตรากฎหมายมาหลากหลายฉบับ
เราเองก็ต้องการอธิบายความศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอย่างไร
ก็ช่างสารรัฐธรรมนูญไปไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมอยู่แล้ว
เพราะว่าคณะหลอมรวมเนี่ยเราเดินใหญ่กว่านั้น เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง